มันต้องใส่ เพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายแล้วก็ไปเพิ่มความเป็นสิริมงคลกันหน่อยแล้วกันนะช่วงปลายปีแบบนี้นะ ร่างกายไว้
ใครอยากจะสุขภาพดีมีสิริมงคลจะพาไปร่วมพิธีเททองหล่อพระและทำพิธีพุทธาภิเษกกันที่จังหวัดไหนไปดูค่ะ
ไปดูบรรยากาศไปดูพิธีที่บริเวณมณฑนพิธีหน้าที่วักกาลอำเภอนาครูจังหวัดกาลสินครับเขาเริ่มจากการประกอบพิธีทางพราหมณ์ก่อนนะคะโดยการอันเชิญและบอกกล่าวขอคำมาขอพรต่อลุคคเทวดาและสิ่งศักดิ์ศิษย์ทำพิธีในส่วนของทางพราหมณ์เสร็จแล้วจากนั้นค่ะก็เป็นการรำนะคะซึ่งเป็นชา

เพื่ออัญเชิญไปปฏิสถานบนที่ว่าการอำเภอนาคูที่โรงพยาบาลนาคู
และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในเจ็ดตำบลของอำเภอนาคูเลย
นอกจากนี้นะคุณผู้ชมจัดงานใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ยแค่นี้ไม่ได้
ยังมีขนาดห้านิ้วเป็นพระบูชาหน้าตักขนาดห้านิ้ว
พระกริ่งเหรียญสร้อยคอพร้อมเหรียญอีกด้วย
และเดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้ข้าราชการประชาชนทั่วไปได้เช่าบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
ดังนั้นในโอกาสเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้
หลวงพ่อองค์ดำก็ถือว่าเหมาะที่จะเป็นของขวัญอันล้ำค่ามอบให้กับบุคคลที่เคารพรัก
เพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อความสุขเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจ
ไปไหนมาไหนจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
ใครที่เลื่อมสายศรัทธานะคะอยากจะเช่าบูชาหลวงพ่อองค์ดำเนี่ย
ติดต่อได้ที่ที่ว่าการอำเภอนาคูกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ที่คุณวริยาเราให้หมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้
ถือว่าร่วมบุญกันนะคะทำตามกำลังศรัทธานะคะ
อย่าเอาที่ตัวเองไม่ไหวทำที่สบายใจ
สิ่งดีก็จะเข้ามาสู่ชีวิตนะคะสาธุค่ะ เอาทางนู้นโอเค สวัสดี